ไปดูพิธีชาปนกิจพ่อหลอดครับ

ที่ลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยไปไว้อะไรกันอย่างคับคั่งทีเดียวครับ

นี่เป็นพิธีชาพนกิจนะครับ
ของนายไมกิจฉิมหลวงหรือว่าพ่อหลอดนะครับ
ก่อตั้งคณะเสียงอีสานนะครับ
มีขึ้นเมื่อวานนี้ครับโดยเป็นเมนลอยนะครับ
ลานแสดงหมอลำบ้านพักเสียงอีสาน
เลขที่ ห้าห้าห้า ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ
ในงานมีแม่นกน้อยอุไรพรนะครับ
คู่ชีวิตของพ่อหลอดแล้วก็ญาติพี่น้อง

ไม่ว่าจะเป็นปฉลาดน้อยศิลปินแห่งชาติ
สมจิตบ่อทองบอยสิริชัยแอนอรดี

อย่างลูกแพรอุไรพรและไหมไทยหัวใจศิลป์นะครับ
มาร่วมนะครับเพื่อส่งดวงวิญญาณของพ่อหลอด
สู่สวงสวรรค์เป็นครั้งสุดท้าย
หลอดเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะครับ
สิริอายุก็เจ็ดสิบเอ็ดปีด้วยกัน
วันที่สิบหกเมษายนนะครับที่ผ่านมาเนี่ย
แม่นกน้อยแล้วก็ชาวคณะเสียงอีสานนะครับ
ต่างถูกลอตเตอรี่เลขท้ายเจ็ดหนึ่งด้วยกันทั่วหน้านะครับ
หลอดเขาก็บอกว่าพ่อหลอดมาให้โชคเป็นครั้งสุดท้ายครับ